มาดูกันที่การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกกันบ้างนะครับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ถือว่าสูสีเลยทีเดียว
การท่าเรือก็เก็บคะแนนสำคัญได้สำเร็จครับ และที่ ยี่สิบสาม ของฤดูกาลนะครับ
การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม อันดับที่สองเปิดโกดังสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ
มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับที่สิบเอ็ดที่ต้องการสาม
คะแนนเพื่อหนีตกชั้นท่าเรือนั้นนำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับ
จากธนันชัยชมบุญนาทีที่ สิบเจ็ด แล้วก็นัทพลจันหอมหวนนาทีที่ ยี่สิบห้า ครับ
แล้วก็ไล่มาหนึ่งลูกครับตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับ
จากอักพลกล่อมเกลี้ยงนะครับนาทีสุดท้ายสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วครับ
เป็นทางด้านการท่าเรือนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
ประตูได้เสียนั้นก็เป็นรองอยู่สี่ลูกนะครับ
โปรแกรมในวันนี้ยังมีอีกสี่คู่นะครับ
ราชนาวีเจอกับมเกษมบัณฑิตครับแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามเจอกับสิงห์สมุทรสาคร